รักมากก็แค้นมากเป็นข้ออ้างของผู้ชายคนนี้นะที่ไปก่อเหตุ

เป็นชายชาวมงค์คือตามมาง้อเมีย

เมียไม่ยอมคืนดีด้วยเงื้อมีดออกมาแบบนี้
แล้วพยายามจะวิ่งไล่แทงเขาอะค่ะจนเขาหนีออกไปได้นึกว่าจะจบแล้ว
ตามออกไปแทงเขาเข้าอกเข้าแขนจนอาการสาหัส

จังหวะที่เขาวิ่งหนีไปหน้าบ้านนั่นคือนึกว่าจะหนีพ้นแล้ว
วิ่งตามไปแล้วเอามีดแทงเข้าที่อกเขาสามแผล
เข้าแขนซ้ายเข้าแขนขวาเวอะหวะจนเขาอาการสาหัสนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเจี้ยวาหรือวัฒนากรพัฒนชัดเป็นชาวมงค์นะคะ
เขาก่อเหตุสิบโมงเช้าเลยค่ะวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
บอกจะมาง้อเมียแต่เมียไม่ยอมคืนดีด้วยเลยแทงเมียค่ะ
ล่าสุดตำรวจสพนครชัยศรีจับตัวได้ที่สอนอนหนองค้างพลูนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าก่อเหตุเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาทางถนนเพชรเกษม
เอามีดโยนทิ้งข้างทางห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
ขี่มาตามถนนเรียบคลองทวีแขวงหนองค้างพลู
แล้วก็ติดต่อตำรวจสอนอนหนองค้างพลูขอมอบตัวค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการประสานสพนครชัยศรีซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุ
มารับตัวไปดำเนินคดีนะคะ
ตำรวจก็ถาม ไหนว่ารักเมียแทงเขาทำไมนั่นเขาเกือบตายอะ
วาบอกว่าก็เขาไม่ยอมกลับมาอยู่กับผม
ตำรวจเลยถามว่าอ้าวแล้วเขาหนีไปทำไมแต่แรก
ทะเลาะกันครับแล้วก่อนหน้านี้สาเหตุที่เมียหนีมาบ้านญาติเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรฮะ เพราะถือมีดขู่ฆ่าเมียมาแล้วค่ะ

หอบลูกหนีมาอยู่กับพี่สาวที่นครปฐม
เขาบอกตั้งแต่เมียหนีออกจากบ้านไปนะที่สุโขทัย
ผมนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยผมรักเมียผมมาก
ง้อขอคืนดีโทรหาเป็นร้อยร้อยสายเมียก็ไม่รับ
นี่ผมขี่มอเตอร์ไซค์จากพิจิตรมาเนี่ย

ล่าสุดผมมาหาถึงบ้าน

ไม่ยอมคืนดีกีดกันทุกทาง
ไม่ยอมให้ผมเจอลูกด้วย
รักมากมันก็เลยแค้นมาก
ผมได้เอามีดที่พกติดตัวมาด้วย

พกมีดติดตัวเป็นพ่อค้าเขียงหมูหรือเปล่า
เอามีดที่พกติดตัวมาด้วยแทงเขาเลยค่ะ

ตอนที่มาไม่คิดจะอยากจะทำเลยครับ
ผมอยากให้เขาคืนดีกับผม

ครับ ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ
เบื้องต้นนะคะทางคดีเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหา
พยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้าน

นะคะก็เป็นบ้านของพี่สาวคนเจ็บอะค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุการณ์ตกใจมากเลย

ท่าทางคือโมโหร้ายเลยพูดจาไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ชักมีดออกมาทำร้ายอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดเด๊ะเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้น้องสาวถูก
เขยทำร้ายมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง
และครั้งนี้มาทะเลาะกันอีกเลยหนีมาขออยู่กับเธอชั่วคราว
ก็ไม่คิดเลยนะว่าน้องเขยจะกล้าตามมาทำร้ายถึงในบ้านขนาดนี้

ไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไงเลยค่ะ
กัน เรื่องไม่เป็นเรื่องหรือยังไงเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้นะตรงนี้เนาะครอบครัวเขาเนาะเราก็ไม่ได้อยู่กับเขาด้วยข่มขู่แล้วก็ทำร้ายร่างกาย หลายครั้ง ด้วยแล้วก็ทีนี้ทางน้องสาวเขาก็ไม่กล้ามา
เบื้องต้นอาการคนเจ็บเนี่ยยังต้องรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู อยู่นะคะ
ไม่สามารถคุยตอบโต้ได้แต่ว่ารับรู้ได้ยิน

คุณหมอยังต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ซึ่งตอนที่พี่สาวเขาไปเยี่ยมเนี่ยพี่สาวบอกสงสาร
ก็ได้แต่ปลอบใจน้องนะคะบอกว่าจะอยู่เป็นเพื่อนตลอดไม่ไปไหน
หวังว่าน้องสาวจะหายเร็วนี้ค่ะ

คุณผู้ชมบอกว่าเห็นแก่ตัวรักภาษาอะไรทำกันแบบนี้
บางคนบอกโอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์มาสี่ร้อยกว่ากิโลเมตร
คิดไม่ได้เลยเหรอว่าต้องทำยังไงถึงมาไล่แทงเขาแบบนี้ ครับ